ได้เวลาผ่อนคลายในการพาไปกินพาไปเที่ยวกันบ้างนะครับ
แต่ก็อย่าลืมนะฮะจะไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องยกไว้นะฮะ
ยกกาดไว้นะครับกาดต้องไม่ตกแล้วก็ต้องไม่ประมาทด้วย
ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลบ่อยนะฮะ
ใช่ค่ะคือถึงแม้ว่าเราจะเน้นย้ำให้คุณผู้ชมได้สวมหน้ากากอนามัยใช่ไหม
อนุญาตให้เปิดหน้ากากออกมาแล้วก็สูดอากาศได้นิดนึงนะ
วิวสวยแบบนี้นี่อยู่ที่โคราชนะคุณผู้ชม

ใช่แล้วคุณสืบสกุลใครจะรู้ว่าสถานที่แบบนี้เขาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะ
เป็นสำนักสงฆ์ด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่คือที่ที่พักสงฆ์ภูกิ่งฟ้านั่นเองนะคะ
เผื่อใครแวะไปโคราชแล้วอยากไปเที่ยวได้เห็นวิวมุมสูงน่ะ
แล้วดูสิเห็นผืนน้ำเห็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้
แล้วอย่างที่บอกค่ะเขาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์
ดังนั้น ติดต่อไปได้เลยนะคะ ที่พักสงฆ์ภูกิ่งฟ้า ครับ
เขาตั้งอยู่บนยอดเขาภูกิ่งฟ้าที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรี
ที่นครราชศรีมาค่ะแล้วตรงนี้มันเป็นไฮไลท์ไงคุณผู้ชม
คนเนี่ยมาเที่ยวตรงนี้ปั๊บเนี่ยแล้วจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์
หน้าผาตรงนี้มันสูงกว่า ยี่สิบห้า เมตรนะคะ
ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับวิวได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบใกล้ชิดเลย
แล้วบริเวณแนวผาตรงนี้มันจะมองเห็นเห็นเขื่อนเห็นพื้นที่ป่า
อุทยานแห่งชาติทับลานเห็นวิวเกือบทั้งหมดเลยอะค่ะ
เหมาะมากกับการถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
แล้วก็สัมผัสสภาพอากาศที่หนาวเย็นบนยอดภู
ไปได้โดยเฉพาะช่วงเช้าตรู่กับช่วงเย็นมันจะสวยมาก
ตอนเช้าไปเห็นแสงแรกของวัน
ตอนเย็นไปเห็นแสงสุดท้ายของวันดูพระอาทิตย์ขึ้นดูพระอาทิตย์ตก
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นแวบแล้วสถาปัตยกรรมค่ะ
เจดีสีทองเหลืองอร่ามแบบนี้พระพุทธรูป
แล้วก็รูปจำลองของเกจิอาจารย์ดัง
ตั้งตรงานอยู่ตลอดแนวริมผาเลย
แล้วระยะทางเนี่ยนะเป็นร้อยเมตรเราก็จะได้เห็นภาพแบบนี้
ได้ไปพูดคุยกับพระที่ดูแลที่พักสงฆ์ภูกิ่งฟ้านะคะ
พระสุนทรฐานสัมปันโน ท่านก็บอกบอกว่าที่พักสงฆ์แห่งนี้เริ่มก่อสร้างขึ้นตอนปี ห้าเจ็ด ค่ะ เพื่อให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของสงฆ์
หลังจากนั้นก็จะมีคารวาสเข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมด้วย
เพราะว่าสถานที่นี้เป็นธรรมชาติที่เงียบสงบ
มีผู้ที่มีจิตศรัทธาก็บริจาคปัจจัยต่างเข้ามา
เพื่อพัฒนาให้พื้นที่ตรงนี้มันดีขึ้น
เพราะว่ามองเห็นว่าจุดตรงนี้วิวดี
เป็นแนวผาสูงมองเห็นวิวที่สวยงามอากาศบริสุทธิ์ด้วย
เพื่อให้คนที่มาทำบุญคนที่มาปฏิบัติธรรม
กราบไหว้บูชาแล้วก็ชื่นชมความงามของธรรมชาติ
เหมือนกับเป็นการชำระล้างจิตใจ
แล้วก็ได้สูตรโอโซนบริสุทธิ์บริสุทธิ์
ยิ่งช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นี่บางทีอยากหาสถานที่ท่องเที่ยว
สบายอกสบายใจนี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำนะคะ